หลังจากที่มีข่าวที่เป็นความหวังของผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็งนะครับ
ว่าสามารถหายได้ด้วยการดื่มน้ำที่ทำมาจากใบอังกาบหนูนะครับ

มีผู้ที่ป่วยแล้วก็หายไปแล้วกว่าสิบคนด้วยกัน
ทำให้ขณะนี้ชาวบ้านจากทั่วสารทิศนะครับ
พากันเดินทางไปยังวัดโบสถ์ที่ตำบลเมืองบังขลังอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
เพื่อขอใบอังกาบหนูมารักษามะเร็งกันเป็นจำนวนมาก

จากพระครูพิพัฒน์สุตากรเจ้าอาวาสวัดโบสถ์กันอย่างต่อเนื่อง
หลังมีข่าวออกไปว่ามีผู้ป่วยมะเร็ง สิบสาม คน
นำใบของมันไปต้มดื่มเป็นยาสมุนไพร

แต่ว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวทานยาอังกาบหนูเนี่ย

หลายเดือนอยู่สองเดือนสามเดือนสี่เดือน
แต่ยาอย่างที่ขนาดที่ให้ไปเนี่ยไม่พอที่จะรักษาให้หายหรอกจ้ะ
เพราะปริมาณยาของเราไม่มากพอกับโรค
แต่ที่ให้ไปก็เหมือนกับเอาไปแล้วได้รักษาตัวเอง
ซึ่งตัวเองถ้ายังไม่เป็นหาไม่ยากคนไม่รู้จัก
ทีนี้เหมือนกับว่าไม่ใช่มีที่นี่แห่งเดียว
อยากจะบอกคนทั่วไปว่ามันมีอยู่ทั่วไป

แต่มันจะมีที่สังเกตคือมันมีดอกขาวกับดอกเหลือง
ถ้าเป็นดอกขาวเนี่ยมันไม่มีฤทธิ์ทางยา

ชายคนนี้คือหนึ่งในผู้ป่วยมะเร็ง
บอกว่าป่วยเป็นโรคมะเร็งกระดูกขาข้างซ้าย
จากนั้นได้ไปบวชและได้กินยาต้มจากใบอังกาบหนู
วบคู่ไปกับยาของโรงพยาบาลประมาณ สาม ปีกว่า
ปรากฏว่าอาการที่เคยเป็นก็หาย เมื่อก่อนนะคิดว่าเป็นมะเร็งพวกพวกมะเร็งความดันความดันนี่แหละ อ้วกเป็นเลือดอะ ไปบวชมาเมื่อ พี่เคยเอาไปบวชไปบวชแล้วกินยาจนพวกนี้กินยา
ไปพวกโรงพยาบาลโรงพยาบาลรวมแพทย์พิโลก แล้วก็กินยาตัวนี้ด้วย แล้วมันก็หายนะอ้วกมาเป็นเลือดเป็นริ่มเป็นก้อนเลยโอ้โหเลือดนี่ออกมาเป็นกระโถน ไปเป็นเดือนเดือนแล้วพอกินยาตัวนี้ไป

แต่ก่อนพี่เคยเอาไปเอามาจากบ้านไปให้ผมที่วัดวัดวัดเขาแก้วอะ

แล้วตอนนี้ตอนนี้ไปตอนนี้ไปตรวจไปตรวจโรค

เช่นเดียวกับนางอำนวยมาภูชาวอำเภอศรีสำโรง
ก็ยืนยันว่าดื่มน้ำต้มใบอังกาบหนู

บอกป้าหมดเชื้อแล้วนะ
คุณป้าไปกินอะไรมาก็บอกเขาว่ากินยาต้ม

พออีกปีนึงเขาจะน่าตีไปตีไป
ที่ฉันสองครั้งละปีไปครั้งหนึ่ง อืม

เชื่อแหละ ดีใจ ว่าก็
ยังอยู่ที่เราควบคุมตัวเอง

ครูภูมิปัญญาไทยด้านการแพทย์แผนไทยเปิดเผยว่า
อังกาบหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าอังกาบหนู
การที่จะนำไปต้มเป็นยาสมุนไพรนั้น

ว่าสามารถรักษาโรคมะเร็งให้หายได้
แล้วอย่างแก้โรคมะเร็งเนี่ยมีคนหายใช่ไหม
เมื่อก่อนเขาใช้กันเขาบอกได้ผล
แต่บ้านเราก็ไม่ค่อยมีใครรู้จักเนาะ

ใช้แต่พร้อมค่อนข้างอย่างเดียว
แต่อังกาบนี่เขาไม่ค่อยได้ใช้แล้วเขาจะหายากด้วย
ครับเขาจะไม่เคยมีบ้านเราอะ
ด้านนายแพทย์สมศักดิ์นุกูลอุดมพาณิชย์
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุโขทัย
ก็ได้ฝากเตือนชาวบ้านให้คำนึงถึงปริมาณในการรับประทาน

เนื่องจากอาจมีผลกระทบต่อไตได้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน